คุณผู้ชมคะช่วงนี้ฝนตกก็ต้องระวังพวกสัตว์ต่าง

มันอาจจะเลื้อยเข้ามาในบ้านของเราพูดถึงงูนั่นเอง
ทีนี้มีชาวบ้านที่ปฐุมธานี
เขาเห็นเป็นงูงูเหลือม

มีงูสองตัว ไปไปมามาตอนมาจับแถมให้อีกสามจ้ารวมเป็นห้าตัวค่ะคุณผู้ชมน่ะเห็นไหมเห็นลายเขาไหมคะอยู่ใต้ขื่อหลังคาบ้านแบบนี้
เหมือนกันนะคุณสืบสกุล เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วง ประมาณ ช่วงเย็นห้าโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ศูนย์เหยี่ยวเวหาปทุมธานี คือตัวที่สองอะสองครับเดี๋ยว
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกว่ามีงูเหลือมเข้าไปซุกตัวอยู่
ที่ขือใต้หลังคาบ้านอยู่ที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
พาอุปกรณ์ครบมือเลยค่ะอุปกรณ์ในการจับงูไปตรวจสอบ
พอไปถึงก็เป็นบ้านสองชั้นที่หลังบ้านไปเจองูเหลือมยาวสักเมตรหนึ่งเนี่ย
ไปอยู่ที่ขื่อหลังคาแล้วซุกตัวอยู่อย่างนั้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาอุปกรณ์เนี่ยจับทีนี้มันอยู่บนขื่อสูงไง
ก็ยากเหมือนกันกว่าจะจับออกมาได้แบบนี้เนี่ยนะคะ
ใช้เวลายี่สิบกว่านาทีสุดท้ายก็เจอ
แต่อย่างที่บอกไม่ได้เจอตัวเดียวไงคะ
จับไปจับมาเอ้ามีซุกอยู่ใต้หลังคาห้าตัว
เจ้าของบ้านบอกว่าเนี่ยพอฝนตกหนักเนี่ยนะ
ตั้งแต่ช่วงเย็นวันก่อนก็เห็นแล้วแหละ
ว่ามีงูเหลือมยาวสักเม็ดหนึ่งมาสองตัว
เลื้อยหนีฝนเข้ามาอยู่ที่หลังคา
ก็เลยมีการรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ก็คาดว่า
พอฝนตกลงมาหนักงูอาจจะหนีฝนมาจากป่าละเมาะหลังบ้าน

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องเอาเจ้างูเหลือมทั้งห้าตัวนี้
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
เตือนประชาชนให้ระมัดระวังด้วย
ช่วงนี้คือพอฝนตกอากาศมันเย็นไงคุณสืบสกุล

เขาก็จะเลื้อยไปซุกตัวอยู่ตามจุดต่างของบ้าน

กวาดข้าวของสิ่งต่างให้ดี